คุณผู้ชมคะมีเรื่องราวที่จริงแล้วมันเริ่มต้นจากเรื่องดีก็คือเรื่องของความรัก
แต่สุดท้ายมันกลายเป็นความรักที่ไม่สมหวังไม่ลงตัว
เป็นเรื่องราวของผู้ชายคนนึงนะคะที่เขาบอกว่าเขาไปคบหากับผู้หญิงคนนึงดูใจกัน
ผู้หญิงคนนี้โอ้โหเหมือนถูกใจมากตั้งใจจะแต่งงานสร้างครอบครัวด้วยกัน
แต่ไปมาผู้หญิงคนนี้เหมือนกับแอบเอาเงินเขาออกไปจากบัญชีธนาคาร
แล้วก็ทีนี้พอไปตรวจสอบประวัติอ้าวเอ๊ะตกลงผู้หญิงจริงหรือเปล่า
เพราะว่าไปตรวจสอบแล้วคำนำหน้าชื่อของผู้หญิงคนนี้มันคือนาย
ก็แปลว่า ก็แปลว่าเป็นสาวสองอย่างนี้ค่ะ
ระบุข้อความบอกว่าเรื่องจริงมันยิ่งกว่านิยาย
หนุ่มมีการศึกษาดีชาวจังหวัดสมุทรปราการ
หวังสร้างครอบครัวกับหญิงคนรัก
ชื่อว่าทันทิชาหรือครูวาครูสาวสวยเจ้าของฉายา
นางฟ้าใบเกอร์แห่งกลุ่มบิ๊กไบท์ในจังหวัดสมุทรปราการ
ก็คือเป็นครูด้วยแล้วก็ขี่บิ๊กไบท์ด้วย
เริ่มแรกเดิมทีก็คือคบเป็นเพื่อนกันมาสองสามเดือน
แต่เพิ่งมาตกลงคบหาเป็นแฟนกันในช่วงกลางปีที่ผ่านมา

ตลอดเวลาที่คบกันรู้แค่ว่าเธอมีอาชีพรับราชการครูที่โรงเรียนแห่งหนึ่งย่านพระรามสาม
แล้วก็มีธุรกิจส่วนตัวเปิดเนอร์เซอรี่ย่านสายไหม
และสิ่งที่เธอชอบก็คือขี่บิ๊กไบท์
ตัวผู้ชายคนนี้บอกว่าทุกเช้าผมไปส่งเขาขึ้นรถไฟฟ้า บี ที เอส ที่สถานีโรงเรียนในเรือ
ความรักมันก็หอมหวานแต่มาเริ่มทะเลาะกัน
เมื่อมารู้ว่าแฟนสาวไม่ได้เอาเงินที่ได้จากที่ได้จากตัวผู้ชายไปจ่ายค่าน้ำค่าไฟของบ้าน
แล้วก็ไม่เอาเงินไปจ่ายค่าผ่อนรถบิ๊กไบท์คู่ใจ
ผู้ชายคนนี้ก็เลยสงสัยว่าเอ๊ะทำไมพฤติกรรมเริ่มแปลก
และตรวจสอบพบว่าทรัพย์สินมีค่าของพ่อกับแม่ของฝ่ายชายหายไปด้วย
ก็เลยโพสต์เฟซบุ๊กออกตามหา แล้วก็เลยเอาข้อมูลชื่อนามสกุลของฝ่ายหญิงไปตรวจสอบในระบบทะเบียนราษฎร์
ปรากฏว่าตรวจสอบยังไงยังไงก็ไม่เจอลองใช้คำนำหน้าว่านางสาวก็ไม่เจอ
ลองใช้คำนำหน้าว่านางเอ๊ะหรือว่าเขาจะแต่งงานแล้วก็ไม่เจอ
ลองใช้คำนำหน้าว่านายสิอ้าวเจอ เป็นนายค่ะคุณ ผู้ชมเออ โอ้โฮ ถึง กับช็อก อย่างที่เขาทำมาคือเหมือนผู้หญิงเลยไม่มีตรงไหนที่มองไม่ออกมองไม่ออกเลยดีกว่า ว่าเป็นผู้ชายอะใช่ ส่วนตัวเราก็ไม่เคยไปขอดูบัตรอะไรของเขาเลย เขาเก็บซ่อนตลอด ใช่ไม่เคยเห็นไม่เคยอะไรเลย ใช่แล้วก็ซ่อนทุกอย่างไม่เอะใจเลยคือเขา
ทุกอย่างดีหมดทุกอย่างอะไรหมดทุกอย่าง หลอกให้ครอบครัวผมตายใจหมดทุกอย่างดีทุกอย่างอะไรหมดเลยติดต่อไม่ได้เลยทุกอย่างคือบล็อกหมดเลย
คืออยากจับเขาให้ได้อยากรู้ว่าทำไมเขาถึงทำแบบนี้อะไรอย่างนี้
จนถึงตอนนี้พี่ถ้าเขาดูดูเราอยู่ผ่านหน้าจออยากฝากอะไรบอกเขา อยากฝากบอกเขาว่าทำไมต้องทำแบบนี้มาหลอกกันไม่ว่าแต่ทำไมต้องมาเอาทรัพย์สินเงินทองในบ้านเราไปอะไรอย่างเงี้ย
แล้วคือแบบแค้นมากครับ
คือคุณจิรายุทธ์บุญชูนักข่าวของเราไปเจอกับหนุ่มผู้เสียหายคนนี้ไงเขาอายุยี่สิบแปดนะผู้ชายคนนี้
ก็คือเรื่องราวความรักมันเลยกลายเป็นความแค้นไง
ก็คือไม่ใช่แค่ผู้ชายคนนี้ที่เขาถูกหลอกนะตรวจสอบไปตรวจสอบมามีคนอื่นด้วยที่ถูกหลอกเหมือนกัน
อีกหนึ่งคนที่ตกเป็นเหยื่อของผู้หญิงสาวสองคนนี้นะก็คือนายธีรพงศ์ช้อนรำอายุยี่สิบสี่ปีค่ะ
นายธิรพงศ์เล่าบอกว่าช่วงเดือนมิถุนายนเขาประกาศขายดาวรถบิ๊กไบค์ หนึ่งหมื่นแปดพัน บาทผ่านเฟซบุ๊ก
คนที่จะมาซื้อเนี่ยต้องผ่อนกับไฟแนนซ์ต่อจากเขาโพสต์ลงไปได้ไม่นานครูวาคนนี้ก็ติดต่อมาค่ะ
บอกว่ามีเงินพร้อมปิดรถเลย ด้วยความที่ครูวาเนี่ยโปรไฟล์ดีทำตัวหรูหรา รู้จักคนที่น่าเชื่อถืออย่างทนายความ
ยังบอกว่าตัวเองรับราชการเป็นครูอยู่ที่โรงเรียนหญิงล้วนแห่งหนึ่งในจังหวัดสมุทรปราการ
เขาก็เชื่อสนิทใจเลยอะว่าคงไม่โกงหรอกแถมยังเป็นที่รู้จักกันในแวดวงไบเกอร์สมุทรปราการอีกไง
นัดวันกันซื้อขายรถวันที่มารับรถเนี่ยครูวาก็จ่ายค่ามัดจำให้เขา หนึ่งหมื่นแปดพัน บาท
กรกฎาคมสิงหาคมผ่อนจ่ายไฟแนนซ์ตามปกติเดือนละ หกพันห้าร้อยแปดสิบสอง บาท
จนกระทั่งกันยายนเดือนที่สามอะทำไมครูวาไม่จ่ายอะ
ไฟแนนซ์โทรมาตามกับเขาค่ะเขาก็พยายามโทรติดต่อครูวานนะคะ
ติดต่อไม่ได้เลยครูวาไม่รับสายเลยเลยต้องไปแจ้งความ
แจ้งความเท่านั้นแหละครูวาถึงจะยอมติดต่อกลับมาแต่ถึงจะติดต่อกลับมาก็ไม่ยอมจ่ายเงินค่ะ
ทีนี้คุณผู้ชมจังหวะดี จังหวะที่ทีมข่าวเรากำลังสัมภาษณ์นายธีรพงศ์
นายธีรพงศ์ก็เลยเดี๋ยวโทรโชว์เลยโทรหาครูวาค่ะ รับด้วยนะคุณ
บอกว่าอ๋อพอดีมาพ่นยารักษาหน้าอยู่ที่สระบุรี
ที่ซื้อไปยังอยู่นะเดี๋ยวจะเอาบิ๊กไบท์มาคืนให้พร้อมเงินสดหนึ่งหมื่นแปดพันบาทด้วย
พรุ่งนี้ก่อนเที่ยงลองฟังบทสนทนาเขากันหน่อย
แล้วตอนนี้วาอยู่ไหนอะ วาอยู่สระบุรี
ไงว่าวันนี้วาจะขึ้นรถตู้ที่สระบุรีกี่โมงไง อ๋อ แล้วมันจะเป็นวันไหนเบียร์จะได้บอกพ่อกับ
แม่เบียร์ถูกอะ ให้พ่อกับแม่เบียร์มานอนกับเบียร์คืนนี้เลยก็ได้พรุ่งนี้แน่นอนรถอะแต่วันนี้วายังไม่ชัวร์ไง วันนี้ยังไม่ชัวร์ เออวันนี้ไม่รู้ว่า
ไม่รู้ เดีย รถยังอยู่รถไม่ได้ไปไหนไม่มีใครแตะข่าวมันก็ออกไปอย่างนั้นแหละว่าเห็นแล้ว แล้ว

อยู่ วาหายไปอะตอนเบียร์ติดต่อไม่เห็นวาติดต่อกลับมาเลย
ขอโทษไม่ได้ติดต่อกลับ รถมอไซค์เบียร์อยู่ไหนตอนนี้
มอไซค์วายมอไซค์เบียร์อยู่ดอนเมือง อยู่บ้านใคร
เอาว่ามอไซค์อยู่ดอนเมืองนะ แล้วเดี๋ยววาโทรไป

รถอยู่บ้านเพื่อนวาที่ดอนเมือง
ทีนี้ค่ะครูวาก็เลยขอชี้แจงกับนักข่าวของเราด้วยนะคะ
ครูวาขอชี้แจงกรณีหนุ่มวัยยี่สิบ
ชาวจังหวัดสมุทรปราการที่เป็นเรื่องผ่านทางเพจ
ครูวาบอกว่าเธอคบกันจริง
แล้วเงินที่ใช้ก็เป็นเงินกระเป๋าเดียวกัน
เหมือนกับคนเป็นแฟนกันเขาก็ใช้เงินกระเป๋าเดียวกัน
แล้วฝ่ายชายก็ไม่ได้รวยขนาดจะมีเงินมาปลนเปลือ

ส่วนที่บอกว่าของหายทรัพย์สินหายเนี่ยนะ

ก็ฝ่ายชายรู้มาตลอดอยู่แล้ว
ว่าเธอเป็นสาวประเภทสองไม่ใช่ไม่รู้
อ้าวคนละม้วนแล้วนะตอนเนี้ย เลือกเขารู้ค่ะ แต่เขาไปพูดว่าเขาไม่รู้ เขารู้ตั้งแต่หนูเข้าโรงพยาบาลแล้วค่ะ ของที่หายก็เคยคุยกับพ่อเขาพ่อเขาก็บอกว่าพ่อเขาไม่ได้โทษหนู แล้วของนะเขาก็ไม่รู้ว่าเอาไป
แต่ตามข้อมูลก็คือครูวาเปิดเนอร์เซอรี่ด้วย

เป็นแบบใบเกอร์ด้วยทีมข่าวของเรา
ก็เลยไปดูเนอร์เซอรี่ที่ครูวาเคยเช่าเปิดสอนนะคะ
ตามข้อมูลที่ได้มาก็คือบ้านเลขที่หนึ่งทับสอง
ในหมู่บ้านแห่งหนึ่งซอยสายไหมยี่สิบสามทับหนึ่ง

รับสอนเด็กเล็กก็มีชื่อครูวาค่ะว่าบ้านครูวา
แต่ว่าสภาพคือปิดเหมือนไม่มีทรัพย์สินไม่มีเฟอร์นิเจอร์อะไร
แล้วก็ที่ประตูรั้วหน้าบ้านประกาศให้คนเช่าด้วย
ทีมข่าวก็เลยลองโทรไปที่เบอร์ที่ติดอยู่หน้าบ้านนะคะ
ปรากฏว่าเป็นเบอร์ของคนที่ดูแลบ้านหลังนี้
เจ้าของชื่อว่านายเฉลิมรับฝากให้หาคนมาเช่าเดือนละแปดพัน
ครูวาเคยมาเช่าจริงเมื่อช่วงเดือนมีนาคมปีที่แล้ว
เปลี่ยนจากบ้านให้เป็นเนอร์เซอรี่แล้วก็ไม่ได้แจ้งเจ้าของบ้าน
ก็เลยครูวาเนี่ยเขาสอนหนังสืออยู่ที่เนอร์เซอรี่อันนี้คือนานแล้ว
เคยมาเช่าจริงจริงเนี่ยนะคะแล้วก็ทุกเช้าเนี่ยจะเห็นว่าครูวา
ใส่ชุดข้าราชการครู ซ้อนท้ายรถจักรยาน
แฟนนุ่มออกไปทำงานกลับมาตอนเย็นทุกวัน
แต่ครูวาเนี่ยเขาเหมือนกับผลัดค่าเช่าอะไรบ่อยค้างค่าเช่าห้าเดือน
แล้วก็บอกว่ามีปัญหากับแฟนไม่มีเงินอะไรแบบนี้นะคะ
พอช่วงเดือนมกราคมปีนี้ครูวาทะเลาะกับแฟนตำรวจมาถึงบ้าน
วันรุ่งขึ้นแฟนนุ่มขนของย้ายออกจากบ้านไป
หลังจากนั้นก็ไม่มีใครเห็นครูวากลับมาอีกเลย
แต่เอาแบบว่าเหมือนกับให้บ้านหลังนี้ไปหลอกคนอื่นให้มาเซ้งต่อ
ราคาตั้งสองแสนแต่ความจริงถูกเปิดเผย
เจ้าของเขามาทวงค่าเช่าไงเจ้าของเขาเลยงงว่าอ้าวทำไมไปไปมามา
ค่าเช่าไม่จ่ายแล้วปล่อยให้คนมาเซ้งต่ออะไรแบบนี้ค่ะ รู้จักเพื่อนบ้านเนี้ยเขาบอกว่าเออพี่พี่น้องซันคนนี้เขาเซ้งจาก เด็กวาเนี่ยไปสองแสนฮะป้าก็ตกใจแล้วเซ้งไปได้ยังไงแล้วเขาไม่ทำสัญญาเหรอแล้วเขาไม่ดูหลักฐานหรือว่า น้องวาไม่ได้เป็นเจ้าของบ้านทำไมเซ้งได้ เงี้ย ก็ปรากฏว่าน้องเขาก็
คือเขาเคยเอาลูกมาเรียนกับที่นี่เขาก็เลยไว้ใจว่าเออพูดด้วยปาก
เพื่อนบ้านเขาก็เลยให้ข้อมูลว่าที่ผ่านมารู้สึกสงสารครูวานะ
เหมือนกับครูวาถูกแฟนทำร้ายร่างกายจนได้รับบาดเจ็บ
โทรศัพท์มือถือก็พังใช้การไม่ได้
คือเพื่อนบ้านเชื่อแบบนั้นกันทุกคนเลยไงคะ
ครูวาน่าสงสารอะไรแบบเนี้ยก็คอยให้กำลังใจคอยช่วยเหลือ
แต่พอเป็นข่าวว่าครูวาไปหลอกคบหนุ่มแล้วก็ไปเอาทรัพย์สินของผู้ชายอะไรแบบนี้
เพื่อนบ้านเขาก็บอกว่าโหผิดหวังมาก
อุตส่าห์สงสารนะว่าครูวาเป็นแบบฝ่ายถูกกระทำอะไรแบบนี้
เดี๋ยวรอแล้วกันเห็นบอกว่าเดี๋ยวมอเตอร์ไซค์ก็จะเอามาคืนพรุ่งนี้ทันแน่นอนใช่ไหมคะ